บางคนก็ไม่รู้จักแต่จริงไม่อยากให้รู้จักหรอกค่ะ
เพราะว่าจริงแล้วพฤติกรรมแบบนี้ไม่ควรที่จะเรียนแบบเลย

หลังจากที่ตำรวจโรงพักหาดใหญ่ที่จังหวัดสงขลา
เข้าไปเปิดปฏิบัติการไล่ล่าแก๊งเด็กแว้นนะคะ
ที่ไปป่วนเมืองแบบนี้ชาวหาดใหญ่เขาบอกว่าเดือดร้อน
ตำรวจเขาก็เลยไปจับจับกลุ่มรถจักรยานยนต์

วัยรุ่นจับมาได้สามสิบคนหนึ่งในนั้นก็คือไผ่ขาแว้น
หลังจับมาได้เนี่ยคุณผู้ชมออกขออภัย
ตอนแรกภัยขาแว้นยังจับไม่ได้จับมาได้บางส่วน
แต่ไผ่ขาแว้นเนี่ยหนีไปได้ทีนี้ไผ่ขาแว้นโกรธค่ะ
ทำยังไงคะอัดคลิปอัดคลิปด่าตำรวจด้วยถ้อยคำหยาบคาย
แล้วขู่ว่าจะวางระเบิดโรงพักหาดใหญ่ด้วยนะคะ
หลังจากคลิปนี้เนี่ยคลิปนี้คลิปต้นเรื่องเนี่ย
หลังจากที่คลิปนี้ถูกแชร์ออกไป
โอ้โหชาวเน็ตเขาก็วิพากษ์วิจารณ์ถึงความเกลียน
ของไผ่ขาแว้นรายนี้นะคะ
อยากให้ดูคลิปบางช่วงบางตอนค่ะ ตั้มกี้แล้วกูเปี้ยกูจอด จอดกับควาย รอปอนไงยังกวากไว้นะ ระเบิดลงวันไหนเหล่าก็ไม่รู้นะกูบอกให้นะกูบอกไว้ รถซิ่ง จับแต่รถซิ่งยาเต็มเมืองยอมไปจับ กี้ตัวดังยิดตั้มมาจับ

ตำรวจเนี่ยคุณมีหน้าที่ยาเนี่ย
ยาเสพติดในตัวเมืองหัดใหญ่เยอะมาก

แล้วก็รถที่คุณเอาไปขี่ไม่รู้ถูกต้องตามกฎหมายหรือเปล่า
คุณดูสิลักษณะแบบนี้ไม่ผิดได้ไง
เอาล่ะตำรวจเขาก็ทำหน้าที่ของเขานะคะ
ล่าสุดเนี่ยก็มีรายงานนะคะว่าตำรวจต้องการตัวไผ่ขาแว้น
แล้วก็มีการแจ้งเตรียมที่จะดำเนินคดีด้วย
ข้อหานักคืออันแรกแหละหมินเจ้าพนักงาน

ข้อหาที่สามอันนี้หนักสุดภัยต่อความมั่นคง
ก็คือวางขู่วางระเบิดนะคะ
คุณผู้ชมถ้าเกิดว่าชาวหัดใหญ่มีเบาะแสเนี่ยก็สามารถแจ้งได้นะคะ

มาอัดคลิปแบบนี้ก็โดนแจ้งข้อหาไปตามระเบียบนะคะ
เดี๋ยว จะจับได้อย่างไรคงจะว่ากันอีกทีหนึ่งนะคะ ค่ะ